มาต่อกันที่ความคืบหน้าเหตุการณ์ถนนทรุดนะคะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ซึ่งผู้รับเหมาก่อสร้างถนนริมคลองขุนศรีตำบลไซน้อย
ขออภัยนะคะตำบลไซใหญ่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ตอนนี้ได้ตัดถนนบางส่วนนะคะเพื่อที่จะป้องกันถนนซุดลงไปอีกนะคะ
หลังจากที่ตรวจสอบแล้วพบว่าตอนนี้ดินบางส่วนได้สไลด์ลงคลองนะคะ
ติดตามความคืบหน้าได้จากรายงานสดของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากริมคลองขุนศรีจังหวัดนนทบุรี
รับเหมาก่อสร้างนะครับได้เข้าตัดถนนบางจุดนะครับ
ในถนนริมคลองขุนศรีหมู่สี่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เพื่อไม่ให้ถนนซุดตัวเพิ่มเติมหลังพบว่ามีถนนซุดตัวพังเสียหายไปแล้วเกือบสามร้อยเมตรครับ
คนงานของบริษัทกิมแซจุ้ยผู้รับเหมาก่อสร้างถนนริมคลองขุนศรีหมู่สี่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
กำลังตัดถนนคอนกรีตความยาวหกเมตร
จุดที่สามที่เริ่มซุดตัวไม่ให้ซุดเพิ่ม
หลังเกิดเหตุถนนสุดพังเสียหายเกือบสามร้อยเมตร

จากระยะก่อสร้างถนนกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
จนเกิดเป็นโพรงใต้ถนนหลายจุด
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนของวันเสาร์ที่ผ่านมา

เนื่องจากน้ำในคลองขุนศรีลดระดับลง
ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
อีกทั้งยังทำให้เรือโบราณที่ใช้สัญจร
ในอดีตโผล่ขึ้นเหนือน้ำอีกด้วย

พบว่าถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว่าหกเมตร

ทำให้รถสัญจรผ่านไปมาไม่ได้
เนื่องจากดินที่อยู่ดินที่อยู่ด้านล่างนะครับ
สไลด์ลงไปในคลองตลอดแนวถนน
ซึ่งล่าสุดยังคงพบดินสไลด์อยู่บางจุด

นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไซใหญ่

ห้ามผ่านถนนเรียบคลองขุนศรีและให้ใช้ถน

ให้ประชาชนที่มีบ้านอยู่ติดถนน
ห้า หลังคาเรือนได้ใช้สัญจรชั่วคราวเพื่อบรร
เทาความเดือดร้อนไปก่อนครับ คาดการณ์ว่าเหตุเกิดเนี่ยหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยทางเส้นนี้ เป็นชาวบ้าน

คูน้ำเป็นร่องน้ำต่างๆ

เมื่อมาทำถนนที่มาตรฐานแล้วเนี่ย

เพื่อจะไปทำให้มาตรฐานขึ้นนั้น
ก็ทำให้น้ำหนักเกินก็มีส่วนนะครับมีส่วน
ที่จะทำให้ถนนสไลด์ตัวได้

เหตุมันเกิดน่าจากการอุ้มน้ำ
ของน้ำลำคลองที่แห้งขอดไป

ผู้อำนวยการส่วนบุรณะสำนักงานทางหลวงชนบท

ผู้รับผิดชอบโครงการก่อสร้าง
เครื่องมือมาตรวจสอบความหนาแน่นของดินนะครับ

ขณะนี้ได้ตั้งคณะกรรมการเข้ามาดูแล

โดยยืนยันว่าการก่อสร้างถูกต้อง
ตามแบบทุกประการนะครับแต่ปัญหาเกิดจากดินซุดตัวเนื่องจากน้ำลดระดับ
ไม่ใช่ปัญหาจากการก่อสร้างแต่อย่างใดครับ
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ผู้รับเหมาก่อสร้างก็ได้ตัดถนนในส่วนที่

เพื่อป้องกันไม่ให้ถนนเสียหายไปมากกว่านี้

คนงานก็เริ่มที่จะเข้ามาเคลียร์ถนนที่ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ
เพื่อให้ประชาชนที่มีบ้านอยู่ติดถนนนี้
ได้ใช้งานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับ
ขณะที่การซ่อมสะพานซ่อมถนนนี้นะครับ
คาดว่าจะต้องรอการประชุมของคณะกรรมการนะครับ
ที่จะมาซ่อมถนนแห่งนี้
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนนะครับ
ถึงจะซ่อมถนนแห่งนี้เสร็จครับ

รายงานจากถนนริมคลองขุนศรีจังหวัดนนทบุรีครับ